อีกหนึ่งอุบัติเหตุนะฮะมีภาพจากกล้องหน้ารถสามารถที่จะบันทึกไว้ได้
รถจักรยานยนต์ขี่ข้ามเลนทะลุมาชนกับรถคันนี้นะครับโอ้โหร่างนี่กระเด็นเลยนะฮะ
ค่ะ ก็ผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์กระแทกพื้นถนนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์ขณะรถจักรยานยนต์ขี่แบบเขาเรียกว่าอ่า
สวนเลนมานะฮะสวนเลนมาชนกับรถยนต์ที่เขาขับมาอย่างแรงนะฮะ
กระจกหน้ารถแตกร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์
กระเด็นกระแทกถนนบาดเจ็บนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนภายในซอยพันวง
ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองสมุทรสาครคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นชาวเมียนมาครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลรับรับการรักษาตัวอยู่นะฮะส่วนคู่กรณีเนี่ย
เป็นรถอเนกประสงค์ ถูกชนจนกระจกหน้ารถเนี่ยแตกนะครับ
กันชนด้านขวาได้รับความเสียหายคลิปนี้ทางคนขับรถได้นำมาโพสต์ไว้
พร้อมกับระบุข้อความบอกถ้าเราไม่ชนเขาเขาก็ชนเรา
เพื่อเป็นอุทาหรณ์เพราะความประมาทไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะตัวเอง
แต่ยังทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยแล้วเขาบอกอุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่
ทุกเวลาแม้เราจะไม่ประมาทแต่ถ้าอีกฝ่ายประมาท
ก็แน่นอนเกิดความสูญเสียเกิดการบาดเจ็บขึ้นได้นะฮะ
ก็เป็นคลิปที่ถูกนำมาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลนะครับ